ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดมหาสารคามกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่า สุดจะทนทนสุดมันไม่ไหวแล้วนะคะ
ตัดสินใจไปร้องต่อฝ่ายปกครองค่ะถามว่าเรื่องอะไร
พระค่ะคุณค่ะกิจของสงฆ์ไม่ทำค่ะ
เสพยาในกุฏิเลยคุณ
ในวัดเลยค่ะคาวัดเลยที่สุดแล้ว

หลักฐานมันทนโทษโทรพระค่ะ
เนี่ย พระรูปนี้อ้างว่าไงรู้ไหมคุณ

บอกว่าต้องเสพยาบ้าเพราะว่าเป็นโรคต้องบำบัด

ก็เลยต้องพาไปไปบำบัดเนี่ยนะคะ ไปเลยค่ะ
นายนราธรสอนประสิทธิ์ประหลัดจังหวัดมหาสารคาม
สั่งการชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
พร้อมด้วยประหลัดป้องกันอำเภอบรบือ
แล้วก็กำนันตะบลหนองโกอำเภอบรบือนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดแห่งนี้นะคะ

ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกว่าทนต่อพฤติกรรมพระรูปนี้ไม่ไหวแล้ว
บอกว่าพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ลักลอบเสพยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้า
แล้วก็ใช้กุฏิเป็นแหล่งมั่วสุม

ทีนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่กุฏิ
พบว่าพระสงฆ์รูปดังกล่าวกำลังจำพรรษาอยู่ในวัด
ก็เลยทำการตรวจค้นภายในกุฏิ
ไปพบหลักฐานจำนวนมากเลยค่ะ

ซื้อยาบ้ามาจากกลุ่มวัยรุ่นในท้องที่นั่นแหละ
ซื้อมาเสพจริงในราคาเม็ดละหนึ่งร้อยบาท
อ้างบอกว่าเสพยาบ้าเพื่อช่วยรักษาอาการป่วย

พระก็ไม่ได้เป็นหลังจากนี้ก็ต้องทำไงอะ
ทีนี้พระรูปนี้บอกว่าถ้ามีเงินเนี่ยนะ
ก็จะซื้อยาบ้ามาเสพครั้งละเยอะเลย
แต่ถ้ามีเงินน้อยก็จะซื้อจำนวนน้อย

ตำรวจก็เลยควบคุมตัวพระรูปนี้
ไปส่งให้กับเจ้าคณะตำบลทำการศึก
แล้วก็นำตัวไปรับการบำบัดรักษาต่อไปค่ะ
หายแน่โรคที่เป็นอยู่นะ